สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณชนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ฝนธนสุนทร
วันนี้นะคะมากัดกันให้โบ๊ะบ๊ะกับพวกเราสองคนนะคะ ในรายการคู่กัดสะบัด
ข่าวเสาร์อาทิตย์ ให้สะบัดให้โบ๊ะบะสนุกสนานไปเลย แมนจ้า แหมกัด แมนแล้ว

วันนี้เรื่องราวข่าวสารของเราเยอะแล้วฮะแต่อยากจะได้
จากคุณผู้ชมก็คือข้อความไลน์ฮะส่งมาทักทายกันในวันหยุดแบบนี้
ไลน์มาหาหนูหน่อยนะคะหนูเหงา โอ้ยหนูถ้าได้ยินอย่างนี้
รอจะอ่านส่วนวันนี้เรื่องราวข่าว
สารของเรานั้นมันมากมายหลากหลายมีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าว เด็ด สบัด ข่าว เด็ด สุดหวาดเสียวจริงๆครับพอหนุ่มคนนี้ขี่
มอเตอร์ไซค์ท่ายากทำแบบนี้ได้เหรอไม่ได้หรอกแล้วสุดท้ายจบอย่างไรต้องติดตาม
กำลังเติมลมยางแต่มันเติมเงินขนาดโอ้โหยางพุ่งแบบนี้เลย
เขาว่าระเบิดคามือเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆ
ในคู่กัดสะบัดข่าว
ยังส่งกันมาได้นะกับข้อความไลน์ต่างนะครับ
ทักทายเราหน่อยรวมไปถึงแสดงความคิดเห็นหน่อยสิ
กับประเด็นข่าวต่างที่เราเนี่ยเตรียมจะเล่าไป
เพราะว่าอยากได้ความเห็นจากคุณผู้ชมด้วยเหมือนกันนะครับ

เรื่องแรกดูแล้วหวาดเสียวเลยครับพี่ฝนครับ

เสียวยังไงหวาดเสียวจะเกิดอุบัติเหตุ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

อเตอร์ไซค์แบบเนี้ยโอ้โหอย่างกับไก่อย่างกำ ได้ด้วยเหรอนี่เขามาจากเขาเหลียงซานหรือเปล่าคะ โอ้โหฝึกปรือวิชามาประมาณ

บ้าเหรอพี่ฝนไม่ได้มาจากเขาเหลียงซานแต่อย่างนี้ฮะไอ้คลิป
ถูกเผยแพร่บนโลกโซเชียลผู้ชายคนนี้ใส่กางเกงขาสั้นตัวเดียวเสื้อก็ไม่ใส่แล้วดูท่าโอ้โหยกอย่างสูง
ขึ้นได้สูงขนาดนี้ผมว่าไปเตะตะก้อเถอะครับ เก่งเหลือเกินโอ้โ ห

เพราะมันมีโอกาสจะเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน
ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปสอบถามคนถ่ายคลิป

คนถ่ายคลิปเขาเป็นเยาวชนนี่น้องคนนี้
น้องเขาบอกผมผมไม่ได้เกี่ยวนะครับ
ผมไม่ได้ไปยุโยงให้เขาทำท่าอะไรอย่างนั้นนะครับ
ผมแค่ไปเจอโดยบังเอิญแล้วผมก็เลย
ช่วงเกิดเหตุก็เป็นเวลาสักสี่โมงเย็นครับ
ตัวน้องเขาเองไปกับเพื่อนขับขี่รถมอเตอร์ไซค์กำลังจะกลับบ้าน

ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ปาดไปปาดมา
ตอนแรกนั่นแหละที่เห็นว่าปาดไปปาดมาดูท่าไม่ดีแล้ว
แล้วสักพักพอไปจอดติดไฟแดงพร้อมกัน

โชว์อีกรอบโชว์อีกรอบ
โอ้โหเอาเอาเอานี่นี่

นี่เขาเรียกว่าเป็นท่าเตะแบบไอ้แมงป่อง

เอาล่ะอย่างนี้พอคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปในโลกโซเชียล
ตำรวจเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทำงานไวมาก

ตำรวจสภบึงสามพันพร้อมด้วยตำรวจทางหลวงเพชรบูรณ์
คืนเดียวเท่านั้นเอง มาแล้ว จับตัวได้
เป็นอย่างนี้เลยสภาพ สภาพอย่างนี้เลยครับ
คนนี้ชื่อว่านายสุเทพเกรดแก้วอายุสามสิบเจ็ดปีนี่หน้าตาดูเป็นมิตรนะ
หน้าอุ้ยหน้าเป็นมิตรอะไรคะ
คงจะตรงข้ามกับมิตรภาพแน่แต่ไม่ขอพูดแล้วกันว่าเป็นมิตรอะไร
โอเค คุณผู้ชม เนี่ยฮะเขาบอกว่าไปจับได้ที่อำเภอหนองไผ่
จังหวัดเพชรบูรณ์นั่นแหละพร้อมกับจักรยานยนต์คัน คู่ใจที่ใช้ก่อเหตุค่ะ
คันนี้เลย ไอ้คันนี้เลย
แม่นเป๊ะตามในคลิปเลย พอไปจับตัวมาได้โอ้พูดจาไม่ค่อยจะรู้เรื่องตาลอยๆพูดจาออแอออแอ ค่ะ
แล้วพบว่ามีปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายสูงถึง สองร้อยสอง มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
โอ้โหนั่นหมายความว่าเมาครับผม
ใช่ค่ะเลขสวยด้วย เอ้ยเดี๋ยว พี่ฝน
อย่าไปมองเรื่องนั้นเดี๋ยวมันจะผิด ประเด็น ให้ดูเรื่องของความผิดกฎหมายก่อน อ๋ออ๋อ
นายสุเทพบอกว่ายอมรับยอมรับเลยดื่มดื่มเหล้ามาแล้วยอมรับผิดทุกอย่างเลยไอ้
ตามคลิปผมทำเองที่ทำไปเพราะอะไร

เครียดเรื่องครอบครัวถูกเมียทิ้งไปสิบปีแล้วและต้องหาเงินเลี้ยงลูกคนเดียว
ไม่ไหวถูกพ่อแม่ต่อว่าเป็นประจำเครียด อยากติดคุกมีหลายเปล่า
ครับ ยอมรับผิดครับ
มันหลายอย่างครับครอบครัวมั่งอะไรมั่งให้ผมติดคุกสักสิบปีนะครับ

จริงอะ

อ๋อติดฟรีๆเหรอคะ ทำความเข้าใจกันก่อนนะ
การจะติดคุกเนี่ยไม่ใช่อยู่คุณอยากจะติดแล้วคุณเข้าได้เลย
แล้วก็ไม่ใช่หน้าที่ของคุณด้วยที่จะมาขอว่าติดคุกกี่ปี
คือในบทสัมภาษณ์เขาบอกขอสิบปีเลย ขอสิบปีเลยให้ฟรีเลยไม่คิดค่าใช้จ่าย
สารตัดสินครับ แล้วที่บอกว่าขอติดฟรีไม่ต้องมีค่าใช้จ่าย
ครับมันต้องติดฟรีอยู่แล้วครับคุณไม่ต้องเสียตังค์ครับ

แต่ว่าลักษณะเขาแบบแปลกนะก็คือทรงผม ก็คือโกนหมดเลย
แล้วคิ้วก็โกนด้วย
อย่างนี้ถ้าติดคุกสักสิบปีออกมาผมยาวเลยนะครับจำไม่ได้เลยนะครับ ผมยาวเลย

ฝากเตือนนะอย่าไปทำพฤติกรรมอะไรแบบนี้เครียดก็หาทางระบายในทางอื่นที่ดี

ใช่แล้วค่ะไปดูที่จังหวัดสมุทรปราการกันนะคะกลุ่มนักเรียนช่างเกือบยี่สิบคนค่ะ
คือยกพวกก่อเหตุทำร้ายนักศึกษาต่างสถาบันนะคะคือคนละสถาบัน
ซึ่งงานนี้มีปลาระเบิดกันด้วยแล้วก็ปลาระเบิดตรงไหนตรงสถานที่ชุมชนด้วย

ใช่แล้วค่ะเอาไปดูภาพกันค่ะ

กๆเลยนะคะตีกันปาระเบิดถล่มกันแบบนี้เลย
คลิปนี้นะคะพลเมืองดีเนี่ยบันทึกเอาไว้นะคะ

จะเห็นว่ากลุ่มนักเรียนนักเลงนะนับสิบคนเลย
พากันขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็ซ้อนท้ายกันมาหลายคันเลย
ยกพวกเข้าทำร้ายนักเรียนช่างต่างสถาบัน
เหตุการณ์นี้ก็คือเกิดช่วงเย็นวานนี้นะวันที่ยี่สิบสองสิงหา
กรกฎาคมใกล้ตลาดบางฉลง อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
หลังเกิดเหตุเนี่ยตำรวจสภบางพลีเนี่ยเขารีบเข้าไปตรวจสอบเลยนะ ครับ
แต่พวกนี้ก็รีบแยกย้าย ก็
พอเข้าไปตรวจปุ๊บรีบแยกย้ายแต่เผลอแป๊บเดียว
ก็วกรถมาก่อเหตุที่ตลาดบางแลนนะคะตลาดนัดเรือบิน

รู้จักใช่ไหมคะ อ่าโดยจุดที่เขาปาระเบิดปิงปองเนี่ยคือที่บริเวณตลาดเรือบิน ครับ

มีนักเรียนคู่กรณีบาดเจ็บหนึ่งคนซึ่งนายเอนามสมมุตินะคะ
ซึ่งเป็นเพื่อนของคนเจ็บเนี่ยเขาบอกว่าขณะที่เขากับเพื่อนพากันขี่รถจักรยานยนต์มาถึงตลาดเรือบิน
ปรากฏว่ามีกลุ่มนักเรียนชายต่างสถาบันจำนวนมากเลยนะ
ขับขี่รถจักรยานยนต์มาดักหน้าถามว่าเรียนที่ไหนอ่าแล้วก็ขอดูหัวเข็มขัดซิ
ก่อนเกิดเหตุนะที่จะรุมทำร้ายเพื่อนวิ่งไม่ทัน
ก็เลยโดนรุมตีจนลงไปกองกับพื้นตามที่เห็นเลยนะคะ
ก่อนที่จะมีชาวบ้านที่ใจดีมาช่วย
เขาบอกให้ผมจอดผมก็จอดเขาถามโรงเรียนไหน เขาบอกให้เปิดหัวขัดผมเปิดเขาก็ต่อยเลย แล้วเปิดเขาเห็นหัวเข็มขัดเรายัง เขามากี่คน สิบกว่าคัน เห็นแล้วเปิดมา สิบกว่าคันนะพี่ ครับ
ประมาณกี่คน ไม่รู้พี่ต่อยแล้วมีปลาระเบิดมีอะไรไหม มีปลาระเบิดครับ
โอ้โหนะคะเนี่ยมันแบบว่าแค่รู้ว่าต่างสถาบันแค่นั้นเอง

ใช่ครับ คือมันก็คงจะมีที่มาที่ไปอะครับเพื่อเอาไปทำอะไร
อย่างแรกการไปดูพวกเครื่องแบบต่าง ที่แสดงออกถึงสัญลักษณ์ว่าเรียนอยู่ ที่ไหนเนี่ย ค่ะ ค่ะ
เพื่อให้ชัวร์ว่ามันใช่สถาบันคู่อริเขาหรือเปล่า
อย่างที่สองเท่าที่ผมเคยได้ยินมานะ
เอาไอ้สัญลักษณ์พวกนี้ไปหัวเข็มขัดหรือเข็มต่างเนี่ย
เอาไปแสดงศักยภาพให้เพื่อนในสถาบันตัวเองได้ดู

ซึ่งนายนิยมจันทฝ่ายนะคะผู้ดูแลตลาดเรือบินเนี่ย
เขาบอกว่าพบเห็นกลุ่มวัยรุ่นกำลังรุมทำร้ายอีกฝ่าย
เขาก็รีบวิ่งไปห้ามนะคะ
จนกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยพากันขับรถหลบหนีไป
โดยปาระเบิดปิงปองเพื่อเปิดทางหลบหนี

พวกนักเรียนนักเลงกลุ่มนี้นะคะคือก่อเรื่องเป็นประจำนะพี่อาร์ม

ครั้งนี้เหิมเกลิมมากเป็นพิเศษเพราะว่าอุกอาจมากๆ
ทั้งที่จุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นตลาดสด
เป็นตลาดนัดที่มีผู้คนเนี่ยพลุกพล่านเลย
เพราะดีไม่มีใครถูกลุกหลงนะ
ซึ่งผู้ดูแลตลาดเรือบินเขายังบอกอีกว่าก่อนหน้านี้
เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมากลุ่มนักเรียนกลุ่มเดียวกันนี้แหละ

ใช้มีดแล้วก็ระเบิดไล่ทำร้ายร่างกายนักเรียนต่างสถาบัน
พอฟันเสร็จปุ๊บเข้าโรงพยาบาลเลยหรือเปล่า

คือผมเชื่อว่าเจ้าหน้าที่เขาก็ทำงานเต็มที่
แต่คนที่ก่อเหตุและลักษณะแบบนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อ
ที่เขาเรียกว่าค่านิยมผิด
ค่านิยมผิดเนี่ยมันถูกส่งต่อมาไง
เพราะฉะนั้นมันต้องช่วยกันจริง
เริ่มต้นที่สถาบันก่อนนะ
สถาบันต้องช่วยเยอะจริงรวมไปถึงครอบครัว
คุณพ่อคุณแม่ต้องช่วยดูแลฮะ
ฝากด้วยจริงนะฮะไม่อยากให้เกิดเหตุแบบนี้

ขึ้นชื่อว่าช่างย่อมมีความชำนาญ

นักปลาดยังรู้พลั้งอะไรอะไรที่มันแหมโดเดต้อง
มาอย่างนี้มันก็ยังมีวันที่เซลงมาบ้าง
คุณผู้ชมฮะช่างก็พลาดได้เหมือนกัน

ล้อระเบิดเติมลมอยู่ดีล้อระเบิดเลยฮะ

โชคดีที่ไม่ไม่ถูกคางกระไตนะคะ

โดนคางเท่านั้นก็พอครับพี่ฝน

เรื่องนี้พี่ฝนเขาพยายามพูดให้มันแบบดูซอฟต์ลง

แต่ภาพนี้มันเป็นเหตุการณ์ที่แบบอันตรายจริง

จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายภูรินัท กาวิระอายุ สามสิบเอ็ด ปี
เจ้าของอู่ก็เล่าให้ฟังว่าเหตุเกิดขึ้นสักตอนหกโมงเย็น
วันที่สิบเก้ากรกฎาคมที่ผ่านมา
ลูกค้านำล้อรถมาเปลี่ยนกระทะจำนวนสองวง

สภาพยางเนี่ยเป็นยางรถที่มีสภาพเก่า
เขาก็ระมัดระวังแล้วแหละค่ะเนี่ยฮะแล้วตอนนั้นเขากำลังสูบลมยาง
ให้เข้าไปประมาณสักสามสิบปอนด์เปลี่ยนล้อที่หนึ่งเสร็จไม่มีอะไร
ล้อต่อไปนี่แหละปัญหาไอ้ล้อที่สองกำลังจะเสร็จ
สูบลมยางเข้าไปแล้วสามสิบปอนด์ กำลังจะเอาไอ้หัวจุ๊บคุณนึกภาพออกไหม ค่ะ
ที่จะหมุนปิดเพื่อไม่ให้ลมมันออกใช่ค่ะไอ้จังหวะจะใส่เข้าไปนั่นแหละ
แรงดันลมมันดันยางมันดันมันดันลมออกมาแรงดันมันคงจะมากเกินไป
พอมันดันออกมามันเหมือนระเบิดครับพี่ฝน อัดเข้าใส่หน้าเลยเนี่ยนี่เห็นไหม ค่ะ
ดีนะไอ้ที่อัดใส่หน้ามันแค่ลม แล้วที่เจ็บน่ะคือเจ็บตรงมือ ค่ะค่ะ
เพราะว่าไ อ้ ล้อเนี่ยมัน เด้งขึ้น โอ้โหแล้วอัดเข้าเต็มมือเขาเลยอะครับ อา มือจับอยู่ อา ค่ะ
คนที่เห็นเหตุการณ์ก็รีบเข้าไปช่วยนะแล้วก็นำตัวเขาเนี่ยส่งโรงพยาบาล
โชคดีฮะแขนไม่หักนะฮะแต่ได้เย็บฮะเย็บแผลเหมือนกันฮะ
โห สองเข็มฮะแต่อย่างนี้เขาบอกว่าตอนนี้แขนก็ยังใช้งานได้ปกติ สองเออสองกี่เข็มคะสองเข็ม
แต่ก็ได้แผลกลับมาเลยเอามาให้ดูฝากเตือนกันผมเข้าใจ
คำว่าช่างคือเขามีความชำนาญอยู่แล้วกว่าจะได้ชื่อว่าช่าง
อ่าจริงเขาก็ต้องมีเครื่องวัดใช่ไหมคะว่ากี่ปอนด์กี่ปอนด์เพื่อที่จะแบบ
เพื่อสภาพยางใช่ไหมคะมันก็เลยอาจจะมีแบบมีบวมตรงไหนแล้วก็ระเบิดออกมา
เอามาให้ดูกันไม่ได้มาตอกย้ำซ้ำเติมอะไรนะเพียงแต่ว่าอยากให้ดูเพื่อช่วยกัน
ระมัดระวังเพื่อความปลอดภัยนะครับ อ้าวไปดูกันต่อนะคะมิจฉาชีพทำงานอีกแล้วนะคะ
กลุ่มหนุ่มวินมอเตอร์ไซค์นะคะรับจ้างนี้สุดเซ็งเลย
แต่เป็นแหวนเพชรเก๊ค่ะแล้วผู้การนี้ก็คือเหมือนกับว่า
ทำแบบทำเป็นแบบว่าขอยืมโทรศัพท์ของวินมอไซค
แล้วก็ฉกโทรศัพท์จากวินมอเตอร์ไซค์ไป
เอาไปเฉย เลย เอา ไปเฉยเลยเอาไปดูเหตุการณ์กันว่ามันเกิดอะไรขึ้น
มันจะมีเรียงระดับมาให้ดูเลย อืม
คนนี้ใช่ไหมเนี่ย คือเดินมาจากไหนไม่รู้ ไม่รู้
อ๋อ น้ำ

รายนี้นะคะมาในร่างชายร่างท้วม แถมแต่งตัวดีมือหิ้วกระเป๋าเดินอย่างมั่นใจเลยนะตรงไปเรียกใช้บริการพี่บุญรุ่ง อ่าชื่อพี่บุญรุ่งแย้มเพียร อืม ฮะ
วินจักรยานยนต์หน้าปากซอยอุ่นอารี ถนนพุทธรักษาตำบลท้ายบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะคะอืมครับ
ให้ไปส่งที่โรงพยาบาลสมุทรปราการหน่อย บอกว่าจะเอา แหวน เพชรไป เซอร์ไพรส์ วันเกิด ผู้หมวดสาวคน นึง อ๋อเปิดตอนเช้า ก็ออกวินปกติพอมา ถึงเขาก็เรียก วินว่าไป สมุทรปราการไป
อ่าซึ่งพี่บุญรุ่งก็พาไปส่ง
แต่พอถึงโรงพยาบาลสมุทรปราการปุ๊บ มิจฉาชีพก็บอกขับเลยไปหน่อย อ่า ครับอ่า
ให้ไปถึงป้อมปีกาเนี่ยนะแล้วก็ไปเจอรถฮอนด้าแจ๊สสีดำจอดตรงข้ามบ้านหลังหนึ่ง
มิจฉาชีพก็บอกเลยบอกนั่นแหละนั่นแหละรถผู้หมวด
อ่าเนี่ยบ้านผู้หมวดผู้หมวดอยู่บ้านหลังตรงนั้น เออ
ให้ไปกดกริ่งนะ มอบแหวนเพชรเซอร์ไพรส์วันเกิดให้นะ เออ ครับ
แล้วก็ออกอุบายบอกว่านี่นี่ขอยืมโทรศัพท์โทรหาผู้หมวดหน่อยได้ไหม
จะได้ไม่รู้ว่าเป็นเขาเองที่โทรไป อ่าใช่ใช่แต่ทำเป็นแกล้งโทรแล้วแบบไม่มีคนรับ อ้าว
แล้วก็บอกว่านี่ขอยืมโทรศัพท์ของพี่วินไว้ก่อน
เพื่อเป็นหลักประกันว่าพี่วินจะไม่ฉกแหวนเพชรเขาไป อ๋อแหวนเพชรเขาก็มีมูลค่า
เขาก็แบบว่าอารมณ์ว่าแกล้งก็ไม่ไว้ใจพี่บินเหมือนกันนะ
เอามือถือไว้เป็นหลักประกัน อ่าซึ่งพี่วินเขาก็พาซื่อเขาก็
กดกริ่งหน้าบ้านที่มิจฉาชีพบอกเลยแต่ไม่เจอหมวดสาว อ้าว
พบสาวที่เป็นแม่ค้าแถวนั้นแหละ ออกมาแทน เขาเลยรู้สึกแบบแปลก
ก็เลยวนรถกลับมาดูคนที่อ้างว่าเป็นผู้การปรากฏว่า ไหนผู้การอยู่ไหม
หายแล้ว หายแล้ว ไปแล้วไปพร้อมโทรศัพท์เลย เอ้า ปะโท

พอเอาแหวนเพชรกล่องมาดูก็บอกว่า
เป็นไง โอ้ของปลอม ว้ายปลอม

ก็เลยรู้ว่าถูกหลอกซะแล้ว
ไปเรียกหมวด กดกิ่งเรียกหมวด
พอเห็นพอเจอหมดแล้วเขาบอกให้ยกมือไหว้
เขาบอกว่าเนี่ยมาจากท่านผู้การ
บอกว่าให้ มา มามาบอกว่าสุขสันต์วันเกิด
ขอให้ขอให้มีความสุขแล้วก็ให้แหวนมาวงหนึ่ง
คือเขาเอาโทรศัพท์เราไว้ เอาโทรศัพท์เราไว้
เขาบอกว่าไงตอนที่เขาโทรศัพท์เราไป ให้เราไปหาพวกค่า

ผู้การ ผู้การอะไร หลอกกันได้
ผู้การอะไรคะผู้การอะไรนะ

เออซึ่งโทรศัพท์ที่มิจฉาชีพได้ไปเนี่ย
ราคาประมาณ ห้าพัน บาทค่ะคุณชนะ

แต่พี่วินเขาบอกว่าไม่ได้เป็นห่วงอันนั้นเลย
ห่วงมิจฉาชีพรายนี้จะใช้แอป ธนาคาร
เออเบิกเบิกเงินในมือถือ
ถ้าเกิดว่าเขาถอดรหัสอะไรในนั้นได้
อะไรที่เข้าได้ นะเขาก็เอาหมดเลยนะ ถูก ต้อง
ค่ะเขาก็เลยรีบอายัดบัญชีซึ่งก็เป็นจริง
เพราะทางธนาคารแจ้งว่ามีคนพยายามเข้าแอปธนาคารหลายครั้ง
แต่ไม่สำเร็จโชคดีนะคะที่รหัสปลดล็อกโทรศัพท์
กับรหัสแอปธนาคารเนี่ยคนละรหัสกัน
นี่โชคดีมากแล้วก็โชคดีที่
เพื่อให้ตำรวจติดตามตัวผู้การเก๊เนี่ยมาดำเนินคดีอีกต่อไปนะคะ
เพราะว่าไม่อยากไปให้ไปหลอกใครเขาอีกอะ
ดูแล้วนี่เป็นมิจฉาชีพถ้าทำอย่างนี้ไม่ได้น่าจะเป็นแค่ครั้งแรกหรอก
ใช่ดูแล้วน่าจะทำมาแล้วหลายครั้งฝากคุณตำรวจจัดการผู้การเก๋
คุณผู้ชมไปที่กาญจนบุรีดีกว่า กาญจนบุรีนี่แหละจ้าเรื่องของเรื่องแม่ค้าคนหนึ่งน่าเห็นใจมาก กาญจนบุรี
คนร้ายมาข้างหลังฉกชิงทรัพย์สินไปครับ โอ้ยสงสารจัง
เอาเนี่ยฮะเราถึงต้องฝากเตือนหลายครั้งนะคุณดูไปเรื่อยนะคุณผู้ชม
ข้างหลังบางครั้งบางคราต้องดูบ้างนะเหลือบดูบ้างก็ดี
ใกล้กับสะพานข้ามแม่น้ำแควตำบลท่ามะขามอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
จับภาพนาทีที่คนร้ายเนี่ยเนี่ยฮะเขาดูนะเขาดูคุมเชิงก่อนนะ
ว่านี่ผู้เสียหายกำลังกดเงินถูกไหม แล้วนี่ครับในจังหวะที่นางสาว ค่ะ
วรวรรณศรีสุขใสหรือว่าคุณเปิ้ลอายุสี่สิบปีแม่ค้ากำลังจะรับเงินนะค่ะ
คนร้ายมาด้านหลังแล้วเห็นไหม แล้วคว้าปั๊บวิ่งขึ้นรถมอเตอร์ไซค์มาแล้ว
นี่ไปเลยเพราะมีคนรออยู่แล้วสตาร์ทเครื่องรออยู่แล้ว

ถูกต้องครับพี่ฝนภาพนี้ชัดเจนเลยครับ
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปพบกับ นาง อิง ออน จันวงอายุหก สิบปี กลัวนะเพราะ มันสลักอยู่สว่างโล่
แม่ค้าขายของที่ระลึกเขาก็เล่าให้ฟังว่าช่วงที่เกิดเหตุมันเช้ามาก
ตลาดเนี่ยยังไม่เปิดกันหรอกทำให้คนในตลาดเอามาเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตัวเธอเองบอกกลัวจังเลยกลัวความไม่ปลอดภัยเพราะว่ามีมิจฉาชีพแฝงตัวมาแบบนี้
ไปถามอีกคนนึงป้าเล็กป้าเล็กอายุหกสิบแปดปีคน นี้อาชีพค้าขายน้ำ ค่ะ
และที่สำคัญป้าเล็กเป็นแม่ของผู้เสียหาย
บอกเลยครับว่าวันนั้นลูกสาวไปกดเงินห้าพันบาท
เพื่อจะเอาเงินมาให้แม่เนี่ยไปซื้อของมาขายแต่ถูกคนร้ายฉกเอาไปได้
รู้สึกตกใจและเป็นห่วงลูกสาวมาก นานมากแล้วนะแถวนี้ไม่เคยเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้เลย
แล้วอย่างเงี้ยโอ้โหมันน่ากลัวคนในพื้นที่เขาก็เอายังไงล่ะ
สิคือแบบโอ๊ยบ้านเมืองเราเป็นอะไรไปแล้วนี่
กดเอาเงินออกมาใช้สุดท้ายคนอื่นมารอแล้วขโมยเงินของเราไป
ต่อหน้าต่อตาไปถามพี่เปิ้ลผู้เสียหายเปิดเผยว่า
เช้าวันนั้นมากดเงินอยู่ดีคนร้ายมาจะกระชากเงินจากมือเลยนะ
คนร้ายเนี่ยเป็นผู้ชายความสูงประมาณสักร้อยเจ็ดสิบถึงร้อยแปดสิบเซนติเมตร
หมวกกันน็อกใส่เสื้อคลุมแขนยาวสีดำคว้าเงินไปได้ก็กระโดดซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ที่สตาร์ท รอเอาไว้แล้วค่ะอืม
หลังเกิดเหตุฮะก็ไปแจ้งความเอาไว้ที่สพเมืองกาญจนบุรี
เพื่อให้ตำรวจเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตามนะตามให้ได้
แล้วที่สำคัญติดกล้องวงจรปิดไว้ตั้งเยอะเนี่ยก็ดีแล้วแหละเพื่อความปลอดภัยของประชาชน
แต่คุณแม่ค้าก็บอกอีกนะว่าติดเยอะกว่านี้ได้ไหม
เอาให้มันแบบหลายมุมเลยเผื่อบางมุมมันเสียอย่างน้อยมันยังจับมุมอื่นได้
ใช่แล้วค่ะแต่ก็น่าเห็นใจตรงที่ว่าเงินเนี่ย
เป็นเป็นเงินที่เขาจะเอาไปต่อยอดค้าขาย

โอ้โห
ไปต่อค่ะนักท่องเที่ยวค่ะไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ครับ
แต่ไปเจอช้างตัวเป็นเลยแล้วก็เจอแบบใกล้แบบใกล้ชิดเลย
ทักทายอยู่ริมถนนเลยก่อนที่จะรวบรวมความกล้าค่ะ
ร้องเพลงหวังที่จะกล่อมช้างค่ะ
แต่ไม่รู้ว่ากล่อมช้างหรือว่ากล่อมปอบขวัญตัวเองก็ไม่รู้นะคะ

โอ๊ยตื่นเต้น ใจเต้นตุ๊บๆเลย
ช้างช้างช้าง น้องเคย เห็นช้างรึป่าว โอ๊ย
ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวยาวเรียกว่างวง
ตัวโตไม่เบาจมูกยาว

ได้เพลงนี้เพลงเดียวจริงๆเหรอคะ ช้างช้างช้าง
ชาติเขาใหญ่ ระบุข้อความว่าเต็มเต็มสองตา ใจเต้นตุ๊บตุ๊บ ใกล้ชิดที่สุดตั้งแต่เจอมา ได้เจอพี่ใหญ่สมใจปรารถนา อืม เออ โอ้ยตุ๊บๆเลย โอ้ใกล้จริง
ตอนถึงหน้าด่านนี้ยกมือไหว้เจ้าป่าเจ้าเขา ขออนุญาตเข้าพื้นที่
ขอให้เดินทางปลอดภัยขอให้ได้เจอพี่ใหญ่ซะ
พี่ใหญ่ เออเขาขอก่อนด้วยนะ ติดแฮชแท็กด้วย ต้องขอก่อนนะ
เซเลปเขาใหญ่พลายงาทองบันทึกไว้เป็นความทรงจำอนุธิดาพาเที่ยว
ผมว่าน่าจะเป็นชื่อของช้างไหม

ว่าร้องเพลงช้างข่มขวัญช้างป่า
จนช้างนี่เดินหนีเลย อ้อ อ่า เออช้างเดินหนีเลยอะ
ทีมข่าวเขาได้ลงไปพูดคุยกับคุณอนุทิดาพาเที่ยวเนี่ยนะคะ
เจ้าของคลิปเนี่ยเธอบอกว่าเธอเป็นชาวจังหวัดฉะเชิงเซา
ไปเขาใหญ่แล้วก็แล้วเคยเจอช้างป่าหลายครั้งแล้ว ครับ เคยเจอ
แต่ครั้งนี้เจอแบบใกล้ชิดมากก็เลยตื่นเต้น
ก็พยายามครองสตินะทำตามที่เจ้าหน้าที่เขาแนะนำ
ส่วนเพราะอะไร ร้องเพลงช้างเนี่ยต้องไปฟังคำตอบกันค่ะ
คือเราเห็นช้างแล้วก็นึกอะไรไม่ออกค่ะก็เลยนึกออกแค่เพลงช้างนะคะ
โอ เคแล้วแล้วก็คือแบบแฟนเป็นคนร้องอะค่ะ
แฟนเขาก็นึกออกก็ร้องเพลง แต่จังหวะ จังหวะ แฟนกลัวไหม
มาใกล้ๆก็เสียงก็แผ่วลงแผ่วลงก็คือมันตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กลัว
ยอมรับว่ากลัวด้วยไหมครับ ก็ก็กลัวด้วยค่ะกลัวด้วย
แต่ว่าจะตื่นเต้นซะมากกว่าค่ะ อ๋อ ก็ก็สังเกตได้นะ
ตอนท้ายท้ายอะช้างช้างช้างไปเถอะนะเออแต่ก็
เป็นก็มีความกลัวอยู่ก็ช้างมันตัวใหญ่แล้วทำถูกแล้วคือเรื่องของเรื่องถ้าใครเคยไปแถวนี้แล้วได้เจอช้างแล้วก็
เขาจะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอยู่แล้วแล้วจะคอยบอกเจ้านักท่องเที่ยวทั้งหลายนะ
บอกว่าอย่าเพิ่งส่งเสียงดังค่ะถ้าเป็นไปได้รถอะ
แบบว่าให้ ดับเครื่องก่อนเลย เพราะอะไรเพราะว่าถ้าจับคงดับเครื่องเนี่ยนะ ดับเครื่อง ที่สุด
เพื่อให้แบบไม่มีเสียงเท่าไหร่แต่อย่างนี้ถ้าเกิดมันมาใกล้เนี่ยก็โอ้โหไม่รู้เหมือนกันนะ
ว่าจะยังไง เคยดูในหนังเรื่องเมาคลีไหมคะขนาดเสือไปเจอช้างที่แบบเดินมา
เสือยังต้องหมอบ อัน ในหนัง โอ้อันนั้นมันใน หนังพี่ อันนี้คนคุณจริงก็ไม่ทำกันหรอกครับ
จริงเหรอ เออพี่ฝนแบบว่า อินเกินไปอะค่ะเสือยังหมอบเลยอะเสือยังหมอบเลยอะ
แต่สำคัญอย่าไปบีบแต่สำคัญอย่าไปบีบแต่เพราะจะบีบแต่แป้นเนี่ยเดี๋ยวช้างมันจะหันมา
เป็นอะไร อ่าช้างช้างถูกต้องแล้วค่ะ เอาไปดูเรื่องนี้ห้องเช่า ห้องเช่าห้องนี้
ดูสภาพแล้วไม่น่าเช่าอยู่เลยคือเรื่องของเรื่องเจ้าของเขามาร้องเรียนว่ามีสาวคนหนึ่ง
หน้าตาดีดีก็น่าจะดูแลห้องดีแต่ทำไมเปิดห้องไปแล้วห้องไม่ดีเลยครับ
ยังไงอะขั้นไหนอะ นี่ครับ บางคนบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง ให้ดูครับ
นี่ นี่ครับมีคนอยู่แน่นอน ไฟเปิดไฟหน่อยสิ
เบเกอร์อะเอาก็มาเบเกอร์ขึ้น นี่ครับ โอ้โห นี่ครับ
ม
นี่ครับ นี่ที่นอนครับ นี่มีคนนอนนะครับ ไม่ใช่ไม่นอน
นี่ครับ ที่นอนเขา ขยะนี่มันล้มจนผมเอา โต๊ะของแป้งออก
นี่ครับ กินแล้วก็โยน นี่ครับ ควายผมดี
ความสูงน่าจะประมาณเกือบเมตรครับ โอ้โห
นี่มันเรื่องจริงเหรอเนี่ย เจ้าของหอ พูดออกมาแบบนั้นบางคนว่ามัน ไม่ใช่เรื่อง จริง
อุทานมาแบบนั้นโอ้ไม่โอ้ไม่นี่มันเรื่องจริงเหรอเนี่ย
ไม่ไม่จริง เปิดมาเจอกองขยะมหึมาแบบนี้ความสูงเป็นเมตร
ค่ะ ใครจะเชื่อว่าจะเป็นอย่างนี้ แล้วที่ที่บอกเมื่อกี้เห็นได้ยินว่า
เนี่ยที่นอนฝนยังไม่เห็นที่นอนเลยอะ นั่นดิครับ
คุณผู้ชมดูไปด้วยกันนะคนที่เขาเอาคลิปมาลงไว้คือเจ้าของหอ
ใช้ชื่อว่านุ่มเชียงมั่นแล้วเขาลงเอาไว้นะฮะ
ติ๊กต๊อกเนี่ยคลิปเนี่ยห้าคลิปด้วยกัน
ระบุว่าคนที่เช่าเป็นหญิงสาวสวยเลย
มาอยู่และเช่าที่นี่หลายปีแล้วเพิ่งจะออกจากห้องนี้ไปแล้วก็ทิ้งเอาไว้
ซึ่งขยะแบบนี้เพียบเลยความสูงของขยะประมาณสักเมตร
กองเอาไว้แบบนี้ครับแล้วถามว่าในกองนั้นมีอะไรบ้าง
อะไรบ้างคะเขาก็ยังอุตส่าห์คุยคุยขึ้นมาให้เราดูนะฮะ
โอ้โหแต่มันเยอะขนาดนี้ก็ไม่ไหวนะ อุ้ยน่าจะเหม็น
โอ้โหที่เช็ดเครื่องสำอางคุณผู้ชมคิดดูแล้วกัน
คือผมไม่ได้บอกว่ามันสกปรกนะแต่หมายถึงว่า
ถ้าคุณเช็ดแล้วทิ้งแล้วกองไว้อย่างนี้
มันสะสม นาน สกปรกค่ะ มันสะสมฮะ แล้วนอกจากนี้ยังมีอะไร
ห่อขนมที่กินแล้วก็ทิ้งเอาไว้ยี่ห้อต่างส่วนอันนี้ ข้าวหลามครับ
โอ้โหข้าวหลามพันปีค่ะ แล้วนี่ โอ้โห ตระกูลอะไร ตระกูลแดงตระกูลดำ อ่า
แอลกอฮอล์ มีตระกูลขาวไหม ไวท์เลเบล ไม่มี
สุดจะสาธยายเอาสุดท้ายเจ้าของหอเขาก็คงทำได้เพียงแต่ว่า
ทำใจเท่านั้นเอง พอทำใจแล้วยังไงล่ะโอ้ยก็ต้องมา ทำความสะอาด ค่ะ โอ้โห โอ้ทำใจค่ะ ทำใจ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
คือเขาถ่ายเนี่ยเพื่อให้ได้ดูว่าเออจริงมันไม่ได้มีเฉพาะในข่าวคือมันเกิดขึ้นกับตัวเขาเองไง
เขาก็คงเคยดูข่าวว่าก็เคยมีลูกหอหรือว่าลูกบ้านที่ทิ้งห้องไปแล้วปล่อยให้ห้องมันเลอะเทอะ

นี่ถึงขั้นอุทานว่าจริงเหรอเนี่ยเรื่องจริงเหรอเนี่ย
รักษาความสะอาดกันเถอะครับถ้าเราเป็นผู้เช่านะควรจะเป็นผู้เช่าที่ดีเนาะ

ไปดูวินาทีนี้นะครับผู้หญิงคนหนึ่งขับขี่รถมอเตอร์ไซค์แล้วหลุดโค้งพุ่งไปชนกับรถยนต์เข้าเต็มเลยครับ

แต่เรื่องของเรื่องผู้หญิงคนนี้ขับมอเตอร์ไซค์มาในทางโค้งแล้วพุ่งเข้ามาชนกับ

นี้แบบเต็มเป็นห่วงจริงเรื่องอันตรายและที่สำคัญ
ขับมอเตอร์ไซค์มาไม่สวมหมวกกันน็อก เป็นห่วงนะถึงเอามาฝากเตือนอะ
แล้วมอเตอร์ไซค์คุณกระจกมองข้างหายไปไหน สองข้างโดนตบไปแล้วหรือยังไง
ก็ต้องหามาใส่เอาไว้นะครับเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยที่สุดเลยฮะค่ะ
ไม่อยากให้ใครนั้นเป็นอันตรายบนท้องถนนแบบนี้นะครับ
โอ้โหด้วยความเป็นห่วงนะคะเอาละค่ะเราเราเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนอารมณ์บ้าง
ไปดูอะไรที่มันน่ารักน่ารักแบบดูแล้วยิ้มได้นะคะ
เรื่องนี้เลยเกี่ยวกับเด็กเด็กหน่อยใช่แล้ว
เพื่อนช่วยเพื่อนเพื่อนกันต้องไม่ทิ้งกันแบบนี้
ติดตามกันเลยในช่วงของสบัด ข่าว เด็ก สบัด ข่าว เด็ก
บ
บอกว่าซาวโบ๊ะบะมากเลยค่ะ ตอนแรกนี่แบบโอ้โหระทึกมากเลยเอาไปเอามา นี่แบบว่า อ่า อ๋อ เอา บรรยายไปนะ ตามนี้นะ
คือผู้หญิงเขาก็ดึงขึ้นมาไงเพราะว่าบอกให้ดึง
เด็กคนนี้ก็บอกดึงมาได้ยังไงข้างล่างเขายังไม่ได้เกี่ยวขา
ทำไงงั้นฉันลงไปด้วยเลย ลงไปเป็นเพื่อนกัน ลงไปเป็น
ไม่ทิ้งกัน เป็นแบบนี้ครับ สรุปเห็นบอกว่าเด็กสองคนยังอยู่ที่ตรงเนี้ย
เป็นอาทิตย์แล้วนะ อ๋อแล้วขึ้นแล้วเหรอ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วแหม
ครับ อะไปไปดูกันต่อหรือเปล่า
เรื่องเด็กน้อยเด็กน้อยคนนี้บอกว่าหลักฐานคามือเลยพี่
ฝน ก็แบบว่าเรื่องของมือทำไมถึงขาว เฮ้ยยังไง
ใจเย็น

ลุงอยู่นี่ไงนั่นน่ะหลับอยู่นั่นน่ะ

ก็ทาแป้งแล้ว หลับสบาย ก็จะได้แบบว่า สบาย
แต่พี่ฝนว่าพอตื่นขึ้นมาก็คือลงกระทะทอดได้เลย
ป้งทอดเลย งานนี้ลุงก็ไม่ยอมตื่นเลยนะ
ท่าทางจะหลับสนิทนะคะทาแป้งขาวขนาดนี้

จะมีตัวเลขอะไรออกมาไหม เขาไม่ใช่ต้นตะเคียนครับพี่ฝน

แหมเห็นอะไรขาวๆพี่ฝนจะถูเอาเลขอย่างเดียวเลย
ก็ไม่แน่เผื่อถูๆมาอาจจะมีตัวเลขอะไรแบบโผล่ออก
แต่ให้ดูความน่ารักของน้องเขา

แล้ววันนี้ผมไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาดนะดึกหน่อยสี่ทุ่มครึ่งนะครับ
กับรายการไทยรัฐทอล์คครับ รายการนี้นะครับการันตีความเดือด
เพราะว่าเราจะคุยกันแบบเปิดใจกับทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิด
ทนายชื่อดังนะจะคุยกันถึงเบื้องลึกเบื้องหลัง
หลายคดีดังที่สังคมให้ความสนใจไม่ว่าจะเป็นเบื้องหลังหวยสามสิบล้าน
จำได้ไหมความจริงก็คือความจริง หรือ จุดจบของคดีลุงพล
จะเป็นอย่างไร ติดตามนะอยากให้รู้อยากให้ดูกันทุกคน ค่ะ
วัน นี้นะ เสาร์ที่ยี่สิบสองกรกฎาคม นี้ฮะสี่ ทุ่มครึ่งทางไทยรัฐทีวีช่องที่เขามาคุยกับผม สองตัวเนี่ยเหรอ สามตัวเนี่ยเหรอ
สามสิบสอง บอกเลย นะแต่ละคำถามอะมัน โดนใจมันเหมือนเป็นการ ถามแทนใจ อ่า อืม ค่ะ
คุณผู้ชมทั่วประเทศ ใช่ซึ่งพี่ฝนก็ยังคาใจอยู่ว่า
ใครฆ่าน้องชมพู่ อยากรู้ อยากรู้ ติดตามค่ำคืนนี้ครับ
เดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บเดียวนะช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดใน

กลับมาในเบรกนี้ยังฝากเตือนเรื่องของอุบัติเหตุนะครับพี่ฝน

ครับ
เพราะฉะนั้นต้องระมัดมากเลย